ทุกผู้ชมครับคดีของจ่าสิบเอกที่คลั่งแล้วก็ถือปืนไปยิงเพื่อนทหาร
ในที่ทำงานเมื่อวานนี้เสียชีวิตไปสองนายนะยังบาดเจ็บอยู่อีกหนึ่ง
ผลการตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตออกมาแล้วนะฮะ
จิตใจปกติดี จิตปกตินะฮะ นี่คือคนก่อเหตุนะครับ อืม
ถูกคุมตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้นะฮะ
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมา ครอบครัวของจ่าสิบเอกนพรัตน์
อินทสุนทรหรือว่าจากกุ้ง อายุห้าสิบแปดปี
ท่านเป็นหนึ่งในสองที่เสียชีวิตนะครับ ตำแหน่งเป็นเสมียนวิทยาลัยการทัพบก
ถูกจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิน เสมียนวิทยาการทัพบกที่ทำงานเดียวกัน
จ่าสิบเอกยงยุทธ์อายุห้าสิบเก้าใช้ปืนยิงที่ศีรษะแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้
ตอนเช้านะฮะที่ที่ทำงาน วันนี้ทางครอบครัวไปติดต่อขอรับศพที่ศาลาพิธีศพนะครับ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ทางครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากรับร่างของจ่าสิบเอกนพรัตน์แล้วลูกสาวได้ถือกระถางทูบ ออกมาจากห้องรับศพ
เชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อ ไปที่วัดนะฮะ นี่ลูกสาวนะครับ
น้ำตาคลอตลอดเวลาเลย คือทางครอบครัวบอกโอ้โหมัน ยากจะยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มนต์พระมาด้วยนะครับแล้วก็รับร่างของจ่าสิบเอกนพรัตน์ขึ้นรถตู้
คันนี้ฮะ เคลื่อนไปที่วัดแก้วฟ้าจุลามณีนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาสอง พี่สาวของจ่าสิบเอก
นพรัตน์นะครับ วันนี้ก็มารับศพของน้องด้วยบอกว่าน้องชายเตรียมติดยศร้อยตี
เดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ แล้วก็วางแผนหลังเกษียณเอาไว้
ว่าจะไปสร้างบ้านพักหลังเกษียณอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
เกษียณอีกสองปีข้างหน้านะครับจะกลับไปอยู่ที่บ้านเกิด
จัดงานแต่งให้ลูกสาวนะ และกำลังจะมีหลานด้วย
แต่ต้องมาเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์ที่เพื่อนทหารที่ทำงานที่เดียวกันเนี่ย
อยู่ดีๆเอาปืนมายิงเสียชีวิต ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางภรรยาและครอบครัวของจ่าสิบเอก
นพรัตน์นะครับ ไปที่ที่เกิดเหตุนะฮะตึกวิทยาลัยการทัพบกนะครับ
ในพื้นที่ดุสิตกรุงเทพนะครับ ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้ไปที่วัด
นี่นะฮะ คือในห้องนี่ ยังไม่ได้ทำความสะอาด
หรือว่าเก็บสิ่งของต่างต่างนะ คาดว่าคงรอให้ตำรวจเนี่ย
ตรวจสอบทุกอย่างให้ละเอียดสมบูรณ์ก่อน
อาทำงานตรงนี้เหรอครับ

ตะกุ้งตะกุ้งตะกุ้งตื่น
นี่นะฮะ ก็เรียกจากกุ้งนะฮะ

คนก่อเหตุคือจ่าสิบเอกยงยุทธ์เนี่ย
ใช้ปืนยิงเพื่อนทหารเสียชีวิตไปสองนายนะฮะ

จ่าสิบเอกประการสินส่ง
ก็เป็นทหารอีกนายหนึ่งที่เสียชีวิตนะครับ
วันนี้ที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลครอบครัวของจ่าสิบเอกประการ
ไปรับศพเช่นเดียวกันนะครับ
แน่นอนว่าก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ระหว่างที่ติดต่อขอรับร่างนะฮะ

ก็มาถือรูปของจ่าสิบเอกประการ

ไปที่วัดแก้วฟ้าจุลามณีเช่นเดียวกันนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาสี่นะฮะ
วัดเดียวกับจ่าสิบเอกนพรัช
เราได้คุยกับทั้งสองครอบครัวนะครับ
ที่สูญเสียไม่แพ้กันเลยนะฮะ
ทั้งสองครอบครัวบอกว่าทางกองทัพบก
จะรับผิดชอบดำเนินการเรื่องการจัดงานศพให้ทั้งหมดนะฮะ
สามคืนนะครับที่วัดแก้วฟ้าจุลามณีในกรุงเทพ
ส่วนเรื่องสวัสดิการเงินช่วยเหลือเยียวยาต่าง
จะเป็นไปตามระเบียบของกองทัพนะครับ
โดยที่วัดแก้วฟ้าจุลามณีมีกำหนดพิธีพระชธานน้ำหลวงอาบศพ
จ่าสิบเอกนพรัช เวลา สิบแปดนาฬิกา
มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
และจะมีพิธีพระชธานเพลิงศพสิบแปดกันยายนนะครับ

พิธี รดน้ำศพของจ่าสิบเอกประการเนี่ยจะมีขึ้น เวลา สิบหกนาฬิกานะฮะ
สวดพระอภิษฐรรมศพ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
คุณผู้ชมคะส่วนบรรยากาศที่ศาลาสองซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของจ่าสิบเอกนพรัตน์อินทสุนทรหรือจ่ากุ้งค่ะ

ภรรยาและลูกรวมถึงคนในครอบครัว
ก็กอดกันร้องไห้บรรยากาศเศร้ามากนะคะ
ภรรยาและลูกสาวที่กำลังตั้งครรภ์ร้องไห้กอดกัน
โอ้โหญาติญาติร้องไห้กันด้วยความสะเทือนใจจริงอะค่ะ
จ่าสิบเอกนพรัชเป็นที่รักของคนในครอบครัว
ภรรยาใส่ชุดข้าราชการสีขาวก้มกราบเท้าสามีนะคะ
แล้วกอดเท้าสามีร้องไห้ตามภาพที่เห็นเมื่อสักครู่
แล้วก็พูดว่าขอบคุณที่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี

ขอบคุณที่ดูแลครอบครัว ขอบคุณมากมาก ขอบคุณที่ดูแลครอบครัว ทำไม ทำไมถึงต้องมา
ส่วนลูกสาวของจากกุ้งค่ะ ครับ

ก็ร้องไห้ที่คุณพ่อไม่ทันได้เห็นหน้าหลาน
แต่ต้องมาจากไปซะก่อนนะคะ
ส่วนพี่สาวของจ่าสิบเอกนพรัตน์หรือจากกุ้ง
บอกว่าทางกองทัพบกดูแลค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพทั้งหมด
เยียวยาตามระเบียบของกองทัพบกที่ดูแลกำลังพล

เข้าใจว่าคงเป็นเคราะหกรรมของน้องชาย
ก็ผู้ก่อเหตุเขามีอาการทางสมองจากอุบัติเหตุ
ก็เลยไม่รู้จะไปโทษเขายังไง
ครอบครัวนี่คือเขาเขาไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่า ผู้ก่อเหตุก็คือหมายถึงว่า

คือทางนั้นก็คือปล่อยให้ทาง สารรัฐธรรมนูล
หรือว่าทางคดีความเขาดำเนินการไป
ขอให้เขาไปสบายไม่ต้องห่วงอะไร
ลูกเมียพี่น้องจะทำให้ดีที่สุด
ขอให้น้องไปสบายไม่ต้องคิดอะไรมาก
แค่นั้นเพราะไหนเขาก็ไปแล้ว
พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการ
ฐานบกพร้อมด้วยภรรยารองผบทบรองปลัดกระทรวงกลาโหม
ผู้บังคับบัญชาระดับเจ้ากรมและหน่วยทหารต่างๆ
พวงหลีดมาแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียกำลังพลทั้งสองนายนะคะ
ญาติญาติและเพื่อนที่ทราบข่าวต่างก็ทยอยเดินทางมาให้กำลังใจ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตและไว้อาลัยการจักรไปอย่างกระทันหันในครั้งนี้
ต่างก็กอดกันให้กำลังใจกันผู้เสียชีวิตมีเพื่อนเยอะค่ะ
เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและญาติพี่น้องทุกคนค่ะ ครับ
ส่วนช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะที่ศาลาสองวัดแก้วฟ้าจุฬามณี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
เครื่องเกียรติยศและน้ำหลวงอาบศพแด่จ่าสิบเอกนพรัตน์อินทรสุนทรผู้เสียชีวิต
นับเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติในวาระสุดท้าย
ของจ่าสิบเอกนพรัตน์ในชีวิตการรับข้าราชการทหาร
สร้างความซาบซึ้งใจและนับเป็นพระมหากรุณา
ที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของครอบครัวอินทรสุนทร
มีพลเอกอภินันคำเพราะรองผู้บัญชาการทหารบก
มาแทนผู้บัญชาการทหารบกนะคะเป็นประธานในพิธีรดน้ำหลวงอาบศพ
ภายในงานมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพบกมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ช่วงเวลาที่มีการรดน้ำศพจ่าสิบเอกนพรัตน์ภรรยาและลูกสาว
ร้องไห้จับมือกันแน่นเลยนะคะ
ทุกคนในงานก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
โดยเฉพาะลูกสาวที่กำลังตั้งคันอย่างที่บอกไปอะค่ะ
ว่าคุณพ่ออยากจะอุ้มหลาน
แต่คุณพ่อไม่ทันได้มีชีวิตอยู่ได้อุ้มหลาน
คือมือกุมท้องคือเพราะว่าเธอตั้งคันนะคะ
เธอก็จะลูบท้องมองไปที่ร่างของคุณพ่อ
แล้วก็ร้องไห้เช็ดน้ำตาลูบท้องอยู่แบบนี้ค่ะ

ภรรยาของจ่าสิบเอกนพรัตน์ยังช็อกยังเสียใจ
อย่างหนักจนไม่สามารถให้สัมภาษณ์อะไรได้เลยนะคะ
ฝากขอโทษสื่อมวลชนที่มารอสัมภาษณ์

ทุกคนในครอบครัวยังไม่ทันตั้งตัวจริงค่ะ
ทุกคนเข้าใจแล้วฮะ ใช่ค่ะ
ไม่มีใครทำใจได้แล้วครับกับเรื่องลักษณะแบบนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ส่วนที่ศาลาสี่นะครับ
ความโศกเศร้าก็ไม่แพ้กันนะฮะ
คือทหารทั้งสองท่านอยู่คนละศาลานะครับ วัดเดียวกัน
ทันทีที่ร่างของจ่าสิบเอกประการ
มาถึงวัดแก้วฟ้าจุลามณีสาราสี่
ภรรยาและคุณแม่โผล่เข้ากอดร่างแล้วก็ร้องไห้
นี่ภรรยานะฮะ
นั่งอยู่ไม่ห่างร่างของสามีเลยนะครับ
พร้อมกับบอกว่าขอให้นอนหลับให้สบาย

หลังจากนี้ไปจะอยู่ให้ได้

คุณแม่ไปจับที่เท้าที่ร่างของลูกชาย

ก้มฟุบเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ภรรยาของจ่าสิบเอกประการที่เป็นลูกสะพ้าย
ก็ต้องมาคอยปลอบกัน
โทษนะครับ
เราเลี้ยงแม่เราเลี้ยงแม่ได้

แม่ของพ่อลูก ตรวจแล้วก็ ขึ้นระวังนะ
คุณแม่ของจ่าสิบเอกประการนะครับคุณแม่เรวดีบอกว่า
รู้ข่าวว่าลูกชายถูกยิงบาดเจ็บก่อนนะฮะแม่ก็พยายามจะไปดูที่ที่ทำงาน
จุดที่เกิดเหตุ แต่ไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้า
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตราย ตอนนั้นแม่ยังไม่รู้ว่าลูกชายเป็นตายร้ายดียังไงนะฮะ
ตอนไปถึงเนี่ยเขากำลังเจรจาเกลี้ยกล่อมกำลังจัดการกับคนร้ายอยู่
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับจนกระทั่งเหตุสงบเนี่ย
ถึงรู้ว่าลูกชายไม่ได้แค่เจ็บ แต่ลูกชายถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งแม่ทำใจไม่ได้ ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกชาย
ส่วนคนก่อเหตุคือจ่าสิบเอกยงยุทธ แม่บอกว่าแม่รู้จักดีนะฮะ
เพราะว่าทำงานที่เดียวกับลูกชาย แล้วเท่าที่ทราบข่าวคือเขามีปัญหาทางจิต
เคยไปผ่าตัดสมองมาเกิดอาการทางสมองอยู่บ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับลูกชายนะไม่เคยมีปัญหากับจ่าสิบเอกประการ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขามายิงลูกแม่ทำไม
แม่บอกแม่โกรธนะฮะ และไม่ขออโหสิกรรมให้
นี่มันกำลังเดินอยู่ กำลังเดินทั่วในวอทว แล้ว ก็แม่ให้เข้าไปดูลูก อืม ครับอืม แล้วตอนนั้นทราบไหมว่าลูกเรากำลังทำอะไรอยู่ อืม เขาโดนยิงนอนอยู่ เพราะมันกำลังเดินตำรวจเขากันคนข้างนอกหมด แต่คนนี้เขาตั้งแต่แม่อยู่เลย อืม
แม่ก็ทำอยู่ในนั้นเขาก็บ้าบอแล้วไปผ่าประสาทมาอีก
แต่เขาเขาบ้าจริงไหมคุณแม่ เขาก็เป็นประสาทอยู่อะ
หลังจากที่รองผบทบมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพของจ่าสิบเอกนพรัตน์นะครับ
ท่านก็เดินทางมาต่อที่สาราสี่นะครับ เพื่อมาร่วมในพิธีรดน้ำศพแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวนะฮะ
โดยมี ผู้นำของหน่วยงานวิทยาลัยการทัพบก และเพื่อนร่วมงาน มาร่วมพิธีนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าไม่แพ้กัน
ทีนี้ค่ะมาดูความคืบหน้าทางคดีนะคะ ที่สน.ครับ ดุสิตตั้งแต่เช้าประมาณเก้าโมงตำรวจนำตัวจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิมผู้ก่อเหตุออกมาจากห้องคุมขัง
ตัวขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหา นักข่าวก็พยายามจะถามเรื่องราวต่างๆอะค่ะว่ามันอะไรยังไงเนี่ย จ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุหันมามองหน้าสื่อนะคะ หันมามอง แต่นิ่งและไม่ตอบคำถามอะไร จากนั้นประมาณยี่สิบนาที คุมตัวกลับมาที่ห้องอืม ครับ คุมขังทันทีค่ะ
จ่าครับจ่าทำทำไมครับ จ่ามีอะไรจะพูดไหมครับผม จ่าครับจ่ามีเรื่องเครียดอะไรครับ

จ่าครับพูดอะไรหน่อยไหมครับจ่า
หลังจากนั้นสักประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะคะก็มีการนำตัวจ่าสิบเอกยงยุทธออกจากโรงพักอีกครั้งแต่ว่าค่อนข้างจะรวดเร็วเลย
ครับ แล้วกลับมาอีกทีค่ะตอนเที่ยงสี่สิบนาที
ทีนี้ค่ะคำถามที่ว่าตกลงแล้วสภาพจิตของผู้ก่อเหตุเป็นยังไงกันแน่
พันตำรวจเอกวิชัยแดงประดับรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ให้ข้อมูลว่าวันนี้ส่งตัวจ่าสิบเอกยงยุทธ์ผู้ก่อเหตุ
ไปตรวจสอบสภาพจิตใจ ที่โรงพยาบาลวชิระ ครับ
ที่เคยเข้ารับการรักษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
คุณหมอลงความเห็นว่ามีสภาพจิตปกติค่ะคุณผู้ชม

ต้องควบคุมตัวกลับมาสอบปากคำอีกรอบไงคะ
แล้วก็จะต้องดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาภายในวันนี้เลย
จ่าสิบเอกยงยุทธ์เริ่มให้ข้อมูล
กับตำรวจที่สอบปากคำบ้างแล้วนะคะ
ตำรวจก็นำผลจากคุณหมอ
นำข้อมูลคำให้การจากพยานแวดล้อม

แล้วก็จะนำตัวฝักขังที่ศาลทหารช่วงเช้าพรุ่งนี้
ท้ายคำร้องฝากขังพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะ
เพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันมีอัตราโทษสูง
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
บอกว่าจากการสอบปากคำจ่าสิบเอกยงยุทธ์
เขาก็ยังให้การวกวนอยู่อะค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจมีอำนาจควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมง
หมายความว่าสามารถควบคุมตัวได้ถึงพรุ่งนี้
แล้วก็คดีลักษณะแบบนี้จะมีการแจ้งข้อหาพื้นฐานสี่ข้อค่ะ
ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา พยายามฆ่าผู้อื่น
พาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ผู้ก่อเหตุเป็นทหารขั้นตอนมันมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะครับ
เมื่อผู้ก่อเหตุเป็นทหารขั้นตอนมันเป็นแบบนี้ค่ะ
เรื่องของการสอบสวนก็จะต้องสอบสวนร่วมกับนายทหารพระธรรมนูล
ส่วนการนำตัวฝากขังก็ต้องส่งที่สารทหารแบบนี้ค่ะ
มันก็จะมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมามากยิ่งขึ้น
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดทางคดีนะคะ